เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการปราบรามแก๊งค้ายาเสพติดครับ
ถ้าเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย
จะมีชื่อของนักค้ายาเสพติดอยู่คนหนึ่ง

วันนี้ถูกจับได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

ใช้ปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรีหกสิบทับหก

เข้าจับกลุ่มเอกอ้วนนักค้ายาเสพติดรายใหญ่

ตำรวจปราบรามยาเสพติดส่วนที่กำลังกับเจ้าหน้าที่ของสำนักงาน
คณะกรรมการป้องกันและปราบรามยาเสพติด

นี่ฮะภาพมุมสูงครับไปตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย
วันนี้ไปสี่สิบสามจุดทั่วประเทศนะครับ
ที่มีความเชื่อมโยงในการทำธุรกรรมทางการเงิน

หรือนายจิรัตน์เพ็ญโสพลวิทย์
ฉายาเอกอ้วนนักค้ายาเสพติดรายใหญ่

ที่คุณเข็มมาสอนเห็นนี่คือบ้านของเอกอ้วนเลยล่ะนะครับ

อยู่ในโครงการหรูราคาสิบกว่าล้านย่านราชพฤกษ์นะครับ
ตำรวจทราบว่าเป็นบ้านของเอกอ้วนครับ

เพราะว่าเขาเป็นบุคคลที่มีหมายจับคดียาเสพติด
ไม่สามารถถือครองทรัพย์สินอะไรได้นะครับ
จากการเข้าตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ไปเจอเอกอ้วนอยู่ในห้องนอนบริเวณชั้นสองของบ้าน
พร้อมกับแจ้งข้อหาแล้วก็แสดงหมายจับ
เพื่อจับตัวดำเนินคดีในความผิด
ฐานสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
แต่ว่าเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธนะครับ

อะไรกับยาเสพติด เอามือลงเพราะเดี๋ยวต้องเซ็น ถ้าไม่งั้นเราจะไขว้หลังคุณ ไม่ต้องไปอาย สิ่งที่คุณควรจะอายตั้งนานคุณไม่อาย นั่งลงเอาฟังก่อนฟังพนักงานสอบสวนก่อน เอามือลงก่อน เอามือลง เอามือลงง่าย นะ เรามีหมายจับอะ

ยานะ นามสกุลด้วยนามสกุลด้วย
แล้วไปตั้งขาก่อนเลย
เสธหรือว่า ตามข้อที่ ปฏิเสธครับ

เป็นบุคคลตามหมายจับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเหรอคะ แล้วทำไมเราถึงถูกแจ้งข้อกล่าวหา ไม่รู้เหมือนกันเลยครับ
คุณผู้ชมคะจากการไปตรวจสอบในบ้าน
ก็เจอตู้เซฟขนาดใหญ่เลย เนี่ยค่ะ ครับ
เปิดออกมาข้างในมีทองคำ
ทั้งทองรูปภัณฑ์ทองคำแท่งน้ำหนักยี่สิบบาท

กว่าหกล้านบาทนะคะเงินสดอยู่ในเซฟเนี่ย
มีเพชรมีอัญมณีนาฬิการูโฉนดที่ดินสี่แปลง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้อายัดรถหรู
ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ไปตรวจสอบ
รวมมูลค่าทรัพย์สินกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท
แล้วก็มีเงินหมุนเวียนในบัญชีธนาคาร
โอ้โหกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทค่ะ

บัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติดบอกว่า
เอกอ้วนถูกจำคุกคดียาเสพติด
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ
แล้วก็ต่อสู้คดีจนยกฟ้องในชั้นดีกา

จากการสืบสวนก็พบว่ามีพฤติกรรมค้ายาเสพติดค่ะ
ซึ่งนายเอกอ้วนจัดว่าเป็นนักค้ายาเสพติด
ระดับเดียวกันกับนายไซสนะแก้วพิมพาเลยนะ
นะคะยาเสพติดชาวลาวที่ถูกจับก่อนหน้านี้นะคะ
แต่ว่าเป็นเครือข่ายที่เล็กกว่า
เอกอ้วนเนี่ยเป็นตัวการในการสั่งยา
เครือข่ายยาในพื้นที่กรุงเทพหานครและปริมณฑล
พื้นที่ตำรวจภูทรภาคหนึ่งภาคสองภาคเจ็ด
เขาจะนำยาเสพติดไปพักไว้ในพื้นที่รอบนอก
แล้วก็ส่งต่อออกไปไปให้เครือข่ายทางภาคใต้

จนเนี่ยค่ะร่ำรวยให้กับตัวเองเพื่อพวกพ้องเนี่ยรวยกันไปหมดเลยนะคะ
แต่ก็ตำรวจเขายืนยันว่าคือมีพยานหลักฐานชัดเจนนะ
จนมีการออกหมายจับได้ในครั้งนี้นะคะ แต่ก่อนเนี่ยอ้วนจะเป็นคนลำเลียงเอง แล้วอ้วนมันถูกจับ
อ้วนสู้คดีหลุดสามปีจากนั้นมา
ก็พัฒนาตัวเองเป็นผู้จัดไม่แตะยา
จะเป็นผู้จัดลำเลียงยาซุกซ่อนยาเพื่อจะส่งต่อ
ก็ยังไม่เท่าชัยชนะนะกับศรีศุกร์นะ
เป็นเป็นดีลเลอร์ตัวหนึ่งนั่นเอง ในพื้นที่ปริมณฑล
ท่านก็ชี้ถึงพฤติกรรมให้ทราบนะฮะ
แล้วพวกที่ซื้อยาจากเอกอ้วนไปเสพเนี่ยผอมโซใช่ไหม
อ้วนนี่สมชื่อเลยอ้วนสมฉายาเลยนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติด
บอกด้วยว่าเครือข่ายนี้จะสั่งยาเสพติด
อย่างเช่นยาไอซ์กับยาบ้าโดยใช้โทรศัพท์มือถือ
ที่ใช้ซิมการ์ดที่ลงทะเบียนโดยคนในประเทศเพื่อนบ้าน
จากนั้นก็จะเป็นผู้สั่งการให้โอนเงินผ่านทางมือถือ
แล้วก็จัดชุดลำเลียงยาเสพติดไปจนถึงปลายทาง
ซึ่งปัจจุบันผู้ต้องหาก็เริ่มพัฒนาวิธีการ
ที่จะเลี่ยงการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลา
นอกจากนี้ชุดปฏิบัติการชายสยบภัยรีหกสิบทับหก
ยังไปตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายทั้งในพื้นที่กรุงเทพ
พื้นที่ตำรวจภูทรภาคหนึ่งภาคสามและภาคสี่

แล้วก็ถือครองทรัพย์สินให้กับผู้ต้องหาและเครือข่ายยาเสพติด